คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของวันหยุดยาว
และก็ที่สำคัญที่ท้องสนามหลวง
ก็จะมีกิจกรรมในการร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบรมีด้วยนะครับ
ดังนั้นมีการคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนเดินทางมาอย่างท้องสนามหลวงจำนวนมาก
เราไปดูเรื่องของบรรยากาศการจราจรโดยรอบกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดจากถนนราชดำเนินในครับ

วันนี้คาดว่าประชาชนจะเดินทางมา
แสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และร่วมกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ที่ท้องสนามหลวงจำนวนมากนะคะ
ขณะเดียวกันเรื่องของการจราจรนั้นยังคงคล่องตัว
โดยมีรถโดยสารของภาครัฐและเอกชน
ที่ให้บริการฟรีประจำจุดต่าง
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่อาจจะติดขัดได้ค่ะ
บรรยากาศบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
มีประสบกรณิกรทยอยเดินทางเข้ามา
เพื่อถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า ณ ศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
โดยสภาพการจราจรโดยรอบในพื้นที่ขณะนี้
ปริมาณรถเริ่มที่จะหนาแน่น
ส่วนหนึ่งเพราะยังมีประชาชนขับรถส่วนตัวเข้ามาร่วมงาน

ทำให้การจราจรติดขัดเป็นบางช่วงบริเวณแยกผ่านพิภพลีลา
เพื่อเลี้ยวขวาขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
รวมถึงตำรวจยังมีการปิดการจราจรเป็นระยะ
เพื่อรับขบวนเสด็จพระราชดำเนินของพระบรมวงศานุวงศ์
ซึ่งโดยรวมนั้นยังถือว่าสามารถสัญจรไปมาได้

ให้ประชาชนที่จะเข้ามาในพื้นที่ในวันนี้
เดินทางโดยรถรับส่งฟรี
ที่ประจำจุดต่างจะสะดวกที่สุดค่ะ
เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องการจอดรถ
รวมไปถึงยังทำให้การจราจรติดขัดอีกด้วย
ขณะที่การสัญจรบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงนั้น
เจ้าหน้าที่คาดว่าวันนี้จะมีประชาชนเดินทางมา

เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาว
รวมไปถึงวันนี้จะมีการบันทึกเทป
ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ตำรวจจึงมีการติดตั้งเครื่องคัดกรองบุคคลเข้าออก
ทั้งเจ็ดจุดบริเวณโดยรอบสนามหลวง

เช่นแยกผ่านพิภพอนุสวรีทหารอาสา
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถนนพระจันทร์ท่าช้าง
แยกหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
และบริเวณด้านหน้ากระทรวงกลาโหม
เพื่อคัดกรองบุคคลและอาวุธเข้ามาภายในงาน
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ

ทหารจากกองพันทหารช่าง สี่สิบสอง รักษาพระองค์
ค่ายศรีโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
ได้ก่อสร้างสะพานเหล็กความยาว ยี่สิบ เมตร

เพื่อข้ามคลองหลอดบริเวณด้านหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์

เพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัย
และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เนื่องจากบริเวณแยกผ่านพิภพลีลา
มีทางเท้าที่ค่อนข้างแคบค่ะ
และมีประชาชนเดินเท้าเข้ามาจำนวนมาก
ทำให้บางช่วงเวลามีการลุกล้ำไปในพื้นผิวการจราจร
ส่งผลให้การจราจรติดขัดและอาจเกิดอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ
ในช่วงบ่ายวันนี้ที่จะมีกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เจ้าหน้าที่คาดว่าจะมีประชาชนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งแสน คนนะคะ
จึงขอความร่วมมือจากประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่
งดเว้นการนำรถยนต์ส่วนตัวรวมไปถึงอาวุธและวัตถุอันตรายเข้ามาในพื้นที่
เพื่อให้ประสบกนิกรชาวไทยนั้นสามารถที่จะร่วมกิจกรรมได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนราชดำเนินในค่ะ